คุณผู้ชมฮะตรวจสอบเรื่องการเดินทางกันหน่อยนะครับ
ไปดูเส้นทางที่จะออกภาคเหนือกันบ้าง
ไปดูบางปะอินอายุทยากันก่อนนะครับ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบเส้นทาง ใช่ค่ะ
สภาพการจราจรเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
คือถามว่ารถหนาแน่นไหม
ยังไม่มากยังพอจะเคลื่อนตัวได้คล่อง

นี่แหละครับเส้นทางถนนสายเอเชีย
จากเขตอำเภอบางปะอินติดต่อจังหวัดปฐุมธานี
ผ่านพระนครสิทธิยาไปจนถึงอำเภอมหาราช

ก็ปริมาณรถมันก็เพิ่มขึ้นแล้วล่ะ
เพราะว่าคนเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ

ใช้ความเร็วกันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ถนนสายเอเชียช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสาม
ผ่านบางปะอินไปจนถึงสะพานต่างระดับอายุทยา

พบว่าตรงนั้นรถจะเพิ่มมากขึ้น

วิ่งเต็มทุกช่องทางการจราจร
คาดว่าประชาชนยังคงทยอยเดินทางกลับกันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อใช้วันหยุดยาวเทศกาลสงกรานอยู่กับครอบครัวนะครับ
แม้ว่าบางจังหวัดจะมีการประกาศ

จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทีนี้คำถามที่แบบโอ้โหเป็นคำถามช่วงนี้เลยนะ
คือถ้าเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางข้ามจังหวัด

ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนก็วางแผนจะกลับ
แต่ถ้าต้องกักตัวเนี่ยอาจจะคิดหนักขึ้นนะ
เออนะครับก็ต้องตรวจสอบกันแต่ละจังหวัดเลย
คำสั่งของแต่ละจังหวัดเขาเป็นยังไงนะครับ
ไปดูในเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ได้
หรือว่าเพจสสจจังหวัดที่เขาประกาศไว้ก็ได้นะครับส่วนที่ปราจีนบุรีนะครับพนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งส่วนใหญ่ก็มา
จากทางภาคอีสานแหละครับภูมิลำเนาเขาอยู่ภาคอีสานเดินทางมาไกลมาทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นกันนะครับก็เริ่มเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศ
งกรานเหมือนกันนะครับก็ถนนสายสามศูนย์สี่พนมสารคามปักทงชัย

ที่สามารถจะย่นระยะทาง

รวมทั้งถนนตัดใหม่สาย สามห้าเก้า พนมสารคามสะแก้ว
ทำให้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับมีปริมาณรถมากขึ้น
แต่การจราจรทั้งสองเส้นทางก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ
สามารถใช้ความเร็วได้ตามปกติก็มีการตั้งด่านตรวจบ้างแหละ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นด่านป้องกันโควิดนะไม่ว่าจะเป็นด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ด่านตรวจความเร็วอะไรนี้เขาก็มีการตั้งไว้เหมือนกันนะครับ
ไปที่เส้นทางถนนพหลโยธินครับช่วงอำเภอหนองแคร์ไปถึงตัวเมืองสระบุรี
โอ้ตรงนี้หลายคนกลัวกลัวว่าจะติดเหลือเกินนะฮะ
ก็รถมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังสามารถทำความเร็วบนท้องถนนได้ประมาณสัก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
แล้วก็รถจะไปชะลอตัวช่วงก่อนเลี้ยวขวาที่ตัวเมืองสระบุรี
ซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญสะพานประตูอีสานเลยนะ
มุ่งสู่ถนนมิตรภาพสู่โคราชนะครับ

ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นประจำชะลอตัว
ขึ้นเนินและอย่างรถบรรทุกเขาก็ช้า
ก็จะชะลอตัวช้าลงต่อแถวยาวเป็นทางขึ้นเขา
เมื่อรถวิ่งพ้นทางเนินเขาจันทร์เข้าสู่อำเภอมวกเหล็ก
ก็จะชะลอตัวติดยาวที่บริเวณเนินเขากลางดงอีกครั้ง
เพราะเป็นเนินเขายาวร่วมสองกิโลเมตร
ตรงนี้หลายคนที่ผ่านรู้อยู่แล้วว่ารถจะติดก็เตรียมใจ

แล้วก็เมื่อพ้นเนินเขาตรงนี้ไปแล้วเข้าสู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
รถก็สามารถทำความเร็วต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งในพื้นที่เส้นทางมิตรภาพและก็พหลโยธินเนี่ย
จะมีตำรวจทางหลวงคอยอำนวยการจราจรตลอดทั้งเส้นทางเลยนะครับ

เพราะว่าตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเขาก็ดีเดย์ตั้งด่าน

แล้วยิ่งช่วงนี้ช่วงเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงสงกราน
ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่กันเข้มข้นนะคะ
อย่างที่บางประกงเนี่ยเขามีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
ปรากฏว่าถามว่ามีไหมคนเมาแล้วขับ

นี่เป็นบรรยากาศที่พันตำรวจเอกกิติสันชนะผู้กำกับการสภบางปะกงที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วก็มีตำรวจจราจรรวม สิบห้า นายเนี่ยมาตั้งด่าน เป็นจุดตรวจจุดสกัดเมาแล้วขับ
เป็นการกวดขันลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานนะคะ
มีการตั้งด่านหน้าเทศบาลตำบลบางวัวถนนจรัญญานนท์
ตรงนี้มันเป็นเส้นทางรองแล้วก็เป็นแหล่งชุมชนด้วย
รถที่จะเดินทางกลับบ้านภาคอีสานต้องผ่านเส้นทางนี้
ปรากฏว่าก็ตั้งด่านตรวจคุณสองชั่วโมงเลยนะ
ตอนสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย
เป่าแอลกอฮอล์เนี่ยมีคนที่ค่าเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยแปดราย
แล้วส่วนใหญ่ก็ขับรถยนต์
เจ้าหน้าที่ก็ต้องจับกลุ่มดำเนินคดีเมาแล้วขับนะคะ
ทีนี้ตำรวจเขาก็จะตั้งด่านต่อไปเรื่อยทุกวันนี่แหละค่ะ
ก็เป็นการลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่

ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
แต่บางคนก็กลัวเรื่องหนึ่งนะคุณหลอดที่เป่านะ

ต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนทำความสะอาดนะ
ว่าตอนนี้มันมีเครื่องเป่าอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ

เอาไปจ่อแค่ประมาณสักฟุตหนึ่ง
ก็จะเป่าแล้วก็วัดปริมาณแอลกอฮอลได้เหมือนกัน

ดีค่ะก็ต้องช่วยดูแลกันและกันต่อไปนะคะ

จากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ช่วยกันดูแลความปลอดภัยของประชาชนช่วงเดินทางนี้แล้วนะคะ
หน่วยงานมูลนิธิต่างยังร่วมมือกันด้วยค่ะ
อย่างสสนะคะได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายเล่าอุบัติเหตุค่ะ
จัดประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชนในช่วงของสถานการณ์โควิด
สิบเก้า เพราะว่าทราบกันดีว่าปีนี้ก็คลายล็อกหลายเรื่อง
แต่ก็อยากจะให้ผู้ที่มีส่วนร่วมนะคะได้มาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ร่วมรับผิดชอบต่อสังคมด้วย

มีเทศกาลหรือว่ามีพวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่าง

มูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะหรือมสสจัดประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชน
หรือโฟกัสกรุ๊ปเรื่องสงกรานต์ปลอดเหล้าถนนปลอดภัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โดยนายอภิวัตเกรดทัศน์ประธานมูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะกล่าวว่า
มูลนิธิได้รับการสนับสนุนจากสสสให้ดำเนินโครงการ
สารพลังสื่อมวลชนไทยลดปัจจัยเสี่ยงสร้างวิถีสุขภาวะ
เพื่อทำงานร่วมกันกับสื่อมวลชนและองค์กรสื่อ
เพื่อรณรงค์ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาวะทั้งภายในและภายนอกนะคะ
โดยการประชุมโฟกัสกรุ๊ปครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเวทีให้สื่อมวลชน
และภาคีสุขภาวะของสสสได้แลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ความคิดเห็น
พร้อมทั้งฟังข้อเสนอแนะของสื่อมวลชน
เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนสงกรานปลอดเหล้าถนนปลอดภัยในสถานการณ์โควิด
เพื่อลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตลงให้ได้มากที่สุดนะคะ
งานนี้มีสื่อมวลชนจากหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุและสื่อออนไลน์มาร่วมประชุมมากมายนะคะ
อาทิคอลัมนิสการ์ตูนเซียหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ตัวแทนจากไทยรัฐทีวีมาร่วมแสดงความคิดเห็น
เพื่อกระตุกให้สังคมทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ได้ร่วมรณรงค์และรับผิดชอบถึงความสูญเสียจากอุบัติเหตุ
และไม่เฉพาะในช่วงเทศกาลเท่านั้นด้วยค่ะ